สนับสนุนโดยโพธาลัยเลเชอร์พาร์ค
บริษัททีวีไดเรกจำกัดมหาชน

สาวงามคนไหนจะได้เดินกับน้องหมาพันธุ์อะไร
คนแรกที่ได้คะแนนสูงสุดจากกิจกรรมที่ผ่านมา

ชิญครับ ไปเลย ตัวใหญ่ไปเลย ตัวใหญ่ไปเลย ตัวใหญ่ไปเลยนะ ตัวเล็กๆต้องพูดกับตัว ใหญ่แบบ นั้นแปลว่าอะไร ขอบคุณครับปิดด้วย

คะแนนรองต่อมาครับโบนัสครับ
ก็เห็นน้องหมาแบบน่ารักทุกตัวเลย
ก็เลยรู้สึกว่าอืมจะเอาทุกตัวเลยเดินด้วยกัน

เป็นบุพเพนะคล้ายกันมาก
มันตัวใหญ่มากใหญ่แล้วแบบ คือมันดูอึดอัดยืดยาดด้วยอะ
หนูก็ไม่รู้ว่าว่ามันจะพามันเดินขึ้นเวทีได้หรือเปล่า

แต่ตัวใหญ่มากคือตัวใหญ่ที่สุดเลยชื่อไททัน

น่ารัก
น่ารักมาก หน้าตาแบบนั้น

แล้วมันเป็นเสียงเห่าที่แบบหมาตัวใหญ่อะ
แล้วแบบคือรู้เลยอะว่ามันมันมันต้องเป็นกาแฟแน่นอน

ออนแอนมาเลย ดูหน่อยดูหน่อย

เพื่อนๆได้ทิ้งตัวนี้ไว้ให้คุณแล้วครับ
ไม่ได้ทิ้งเลือกเลือก
ทิ้งตัวสุดท้ายว่ายไปก็แค่นั้นแล้วครับ

ก็แบบว่าเออทุกคนต่างคนต่างจับได้หมาของตัวเองไปแล้ว

คือยังไงมันก็เป็นของเราอะ

ให้คุณไปปฏิบัติภารกิจประจำสัปดาห์นี้
คณะกรรมการของเรามีอะไรอยากจะแนะนำเหมือนกัน

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

น้องๆวันนี้จะต้องเดินโชว์คู่กับน้องหมา

แล้วก็เตรียม การแก้ไขสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้น
และวันนี้เราจะดูว่าพวกหนูจะทำได้ดีแค่ไหน

ก็เดินแบบกับน้องหมาก็น่าจะเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักนะคะ
แล้วก็เป็นภารกิจที่ทำกันมาครึ่งทางแล้ว
ถ้าไม่เต็มที่วันนี้พี่เนยก็ไม่รู้ว่าจะไปเต็มที่กันเมื่อไหร่แล้วล่ะค่ะ

เป็นเรื่องสำคัญเรากำลังจะเดินแบบกับน้องสุนัขทั้งหลาย
ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณจะต้องเดินกับสุนัข
ไม่ใช่ นำสุนัขไปที่อื่นหรือทำอะไรที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของโจทย์ตรงนั้น
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าแน่นอนค่ะเราไม่สามารถที่จะรู้จักกับสุนัขตัวนั้นได้นะ
เพราะไม่ใช่เป็นเจ้าของ ดังนั้นความลำบากความวุ่นวาย เกิดขึ้นแน่นอน

รอดูค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นภารกิจอะไรที่มันน่าท้าทายนะคะ
กันเนาะเอาเป็นว่าเอาใจช่วยเชื่อว่าน้องๆทำได้ค่ะ ขอบคุณมากครับ
สาวๆครับ พี เค ขออนุญาตทบทวนกฎกติกาอีกหนึ่งรอบนะ คุณมีเวลา สิบ นาที
ในการทำตัวคุ้นเคยกับน้องหมาที่คุณเลือกแล้ว หลังจากนั้นไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำ
หลังจากนั้นคุณชุดว่ายน้ำของคุณและน้องหมา
จะมาเดินโชว์บนเวทีนี้สองรอบ
เสร็จคณะกรรมการจะตัดสิน

ถ้าเข้าใจแล้วขอให้ทุกคนโชคดี
เราเริ่มจับเวลาณบัดนี้ครับ

มาแล้วก็ต้องว่ากันต่อ The show must go on ค่ะ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สาวงามของเรา

พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจประจำสัปดาห์แล้ว

คณะกรรมการพร้อมนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ

น้องแครอทและน้องหมาเชิญครับ
งานนี้ต้องพึ่งดวงแล้วล่ะค่ะ
เพราะน้องหมาที่น่ารักน่ารักแบบนี้

น้อยตัวที่จะยอมให้ความร่วมมือ
หาวิธีมารับมือกับบรรดาน้องหมากันเองนะคะสาวๆ
ักน้องมีเก็บเงิน

อาจทินที่กลัว

แล้วเดี๋ยวกลับมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการของเรา
ภาพโดยองค์รวมมันดูไม่โอเค
ถ้ามีโอกาสได้พูดกับใครที่เราสนิทหรือเราอยากคุย
เราก็แค่จะอยากเล่าให้เขาฟังนะว่า
จริง ๆ แล้วอะ เราคิดอย่างนี้นะ
จะบอกว่าคำเดียวสำหรับเธอคือไม่มีสติ
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูมั่วซั่วอยู่ตรงนี้
จนกระทั่งแบบ รำคาญ ร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นไปชมการประกวด Miss International สองพันสิบหก ที่ญี่ปุ่น ฟรี เพียงถ่ายคลิปวิดีโอความยาวไม่
เป็นแบบชุดกราตรีในแบบคุณ
ส่งคลิปวิดีโอที่คุณคิดว่าเลิศที่สุดมาที่อีเมล
โดยทางรายการจะคัดเลือกคลิปที่ดีที่สุดจำนวน ยี่สิบ คลิป
และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว